ก็เลยรับก็เลยทำค่ะ

จริงๆเรามี contract ต่อก็คือการที่เราจะถ่ายกับนิตยสารของเขาอะค่ะ
ไม่ค่ะก็คือไลฟ์สดทั่วไปอะนะคะเพียงแต่ว่าขอเซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เหมือนทำเหมือนเน็ตไอดอลคนอื่นๆนะคะที่แบบต้องมีร้องครางนู่นนี่นั่นคือเราก็มี rate เอ่อเรามีเรื่องราวของเราในการที่จะทำเช่นกินแอปเปิลใครอยู่ๆจะมานั่งเต้นตลอดทั้งชั่วโมงหรือแม้กระทั่งจะมาร้องครางตลอดทั้งชั่วโมงก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะเราก็มีเรื่อง

มีคนตามอยู่แค่สี่หมื่นคน
พอเราบอกว่าเราจะทำไลฟ์สดเนี่ย
มันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงแสนนึงอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าคนจะตามเราเยอะ
ซึ่งเราไปเปรียบเทียบกับพวกเขาไม่ได้
เพราะเขาเนี่ยโอ้โหคนตามเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย

ก็ลองหัดทำดูแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะดัง
แล้วก็กระแสมันจะเยอะขนาดนี้ค่ะ
ไม่จริงๆมีการ save ทุกอย่างมีการใส่บัตร
คือถ้าใครดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย

ซึ่งมันไม่ได้เป็นบาร์ลูกไม้แล้วเห็นหัวนมอะค่ะ
คนไปไปทำมาคือเขาคิดจริงๆเขาการอนาจารเนี่ย
มันต้องเห็นจุกเห็นข้างล่างถูกไหมคะ

อย่างที่บอกอะค่ะมันก็เป็นเป็นเป็นงานส่วนหนึ่งที่เรา
มันเป็นเงินของเราที่เราได้มาจาก หยาดเหงื่อแรงงานของเราอะค่ะ

เพราะว่าถ้าไม่มีกินก็คงเอาเพชรไปขายก่อน

ไม่มีเงินแล้วสุดท้ายก็ต้องมารอขอบริจาค

ค่ะ อืม ย้อนกลับไปถามนิดนึงค่ะเหมือนแบบที่เราโชว์เนี่ยมันมีข้อกฎหมายอะไรมาเกี่ยวข้องไหมคะเจ้าหน้าที่มีแบบตักเตือนไหม ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีเพราะแนทแนทคิด
กระทั่งแบบว่าเออ เปลือยให้เห็นร่อนจ้อนเห็นเห็นหัวนมหรือเห็นข้างล่างอย่าง
เงี้ยค่ะ อือฮึ
ว่าเป็นรีวิวสินค้าอะไรหรืออะไร ถ้าเราถ่ายนิตยสารเซ็กซี่เราก็ต้องเซ็กซี่
ถ้าจะจับนี่ก็ต้องไปไล่จับเยอะมากค่ะเพราะน้องแต่ละคนนี่คางออกมาอย่างก็คนโดนเสียบอะไรเงี้ย
หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยถอดออกมาโอ้โหแบบแทบจะเห็นหัวอันนั้นก็ต้องไปยิ่งกว่า
แต่คือของแนทเนี่ยน้องบางคนเนี่ยเสื้อในก็จริงแต่แบบหัวแทบจะหลุดออกมาแล้ว
ค่ะ อืม ถ้าจะมองว่าเรามี limit ในการรับงานตรงนี้ มี limit ยังไงบ้าง อือหือ
แต่ไม่ได้ถึงขนาดอนาจารนะคะ มันก็ต้องเป็นสไตล์เซ็กซี่ของเราอยู่แล้วที่เราทำงานนะ
ค่ะอือฮึ พี่แนทคะมีคนมองว่าเป็นเพราะว่าเราเลิกกับสามีเลยต้องมาทำงานแบบนี้ เหรอคะคิดว่าแนทเลิก
เหรอคะทำไมถึงคิดว่านัทเลิกอะคะ
ก็มันไอจีแน็ตอะค่ะไม่ใช่ไอจีสามีอะ
ทำไมต้องไปเอารูปเขาขึ้นด้วยอะคะเพราะว่ามันเป็นงานนะคะ
คือใครมีอยากเห็นแนทแก้ผ้าแล้วอยากจะเห็นผัวแนทอยู่ไหมคะมันก็หมดอารมณ์ปะ
มันก็อยากจะเห็นแค่แน็ตอะค่ะก็แค่นั้นเอง ไม่ได้เลิกอะค่ะก็อยู่
แต่ว่าไม่ได้อยู่กันด้วยกันแค่นั้นเองแยกกันอยู่ เฉยๆอะค่ะ
เพราะว่าในไทม์ไลน์แนทก็โพสต์อยู่เป็นประจำซึ่งงานแต่ละงานที่แนทเห็นเนี่ย
หรือว่าแนทไปวัดหรือแนทอะไรอย่างเงี้ยแนทก็จะโพสต์ในไทม์ไลน์แต่คนบางกลุ่มอาจจะไม่ได้เห็นทุกอย่างในชีวิตแนทเหมือนเมื่อก่อน
ก็เลือกที่จะลงแต่งานให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้คุยเรื่องงานกันค่ะ

ก็ดีค่ะเพียงแต่ห่างๆกันเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองค่ะ
ยังอยู่ค่ะคุยกันเกือบทุกวันค่ะ
ต่างคนต่างมีงานเขาก็ต้องมีลูกมีหลานอยู่ที่นั่นที่จะต้องดูแล
แล้วก็ธุรกิจ business ของเขาเนี่ยเวลาถ้าเขามาเมืองไทยการทำงานของเขาก็จะติดขัด
เพราะเวลาเมืองไทยกับเวลาที่บ้านเขามันมันต่างกัน
อย่างเวลาเขาจะนอนที่เมืองไทยเขาก็ต้องมานั่งคุยงานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตีสองตีสาม
แต่เราไม่ได้กลับไปดูแลเขา
Green card อะค่ะ green card ระหว่างนี้ก็ยังรอ green card ทำเรื่องขอ green card อยู่
ก็เลยเหมือนว่าเราก็จะไปอยู่กับเขาด้วยใช่ไหม

ค่ะ ถ้ามีการผ่านเราก็จะกลับไปดูแลสามีปกติ ไม่ค่ะ
ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้มันเป็นเรื่องของอนาคตอะค่ะ
ว่าว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะเลิกกันหรือจะยังไงก็ยังบอกไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้แนทดูเป็นเป็น part part ไปในแต่ละเรื่องอะค่ะ
เขาอยากให้ไปอยู่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่มั่นคงแต่แนทบอกแล้วว่าแนทยังไม่ได้รักเขาขนาดนั้นนะคะ
มันก็บอกไม่ได้ว่าเราจะเลิกกันเมื่อไหร่เราจะรักเขาไหมในอนา

อือหือ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่เราก็จดทะเบียนสมรสไป สาเหตุที่จดอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะมองว่าเราไม่ได้รักแต่จดกับเขาเพื่อสมบัติอะไร เขา
ถ้าแนทบอกว่าแนทหวังสมบัติแนทขอหย่าเนี่ยค่ะแนท
ขอหย่าเขายังไม่หย่าเลยค่ะต้องดูที่ฝ่ายชายด้วยนะคะไม่ใช่ดูที่นัทคนเดียว

บอกแล้วค่ะไม่ได้รักแต่แน็ตสามารถให้การดูแลปฏิบัติได้ดี
อืมแต่ถ้าอยากจะได้ความรักอยากจะได้เรื่องบนเตียงก็ให้ไปหาผู้หญิงคนอื่นได้
แล้วก็แนทยินดีที่จะหย่าให้ด้วยทุกทุกครั้งก็ยังพูดคำนี้อยู่แต่เขาไม่ไปอะค่ะ
เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาจะไปหาอย่างนั้นเขาก็ได้ผู้หญิงที่ได้แต่เงินนะคะ

อืม มีเหมือนนิตยสารนี้ด้วย

ใช่เป็นหนี้สามีด้วยค่ะ เยอะเลยค่ะ จะบอกให้ เพราะว่าแนทเนี่ยเอาเงินส่วนใหญ่มาซื้อที่ดิน
แล้วก็มาลงทุนเรื่องสินทรัพย์เรื่องเรื่องทองเรื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบางทีเงินที่เขาให้มามันมันมันก็เหมือนแบบมันอยู่ในบัญชี
เขาก็บอกว่าเออถ้าคุณอยากจะใช้อะไรก็เอาไปเลย

แต่เนยก็บอกเขาว่าเงินของฉันก็คือเงินของฉันนะ

เขาก็เลยบอกเออนั่นแหละเอาไปเถอะเอาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ค่ะเงินภาษีคืนของรัฐบาลที่อเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ยกให้แท็ทั้งหมดแม้กระทั่งปีนึงได้คืนเกือบหกเจ็ดแสนอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ยกให้เราแต่ว่าเราไม่ถือวิสาสะว่าเป็นของเรา
ที่นัทบอกที่มีข่าวว่าเขาเอาเงินมาให้เกือบสองหมื่นดอลลาร์นะคะ
มันก็ยังอยู่ในบัญชี แต่ว่าถ้าเราจะเอาออกมาใช้
เราก็จะจดว่านี่คือเรายืมมาเท่านี้ห้าหมื่นแสนนึงในแต่ละครั้งที่เรายืมอะค่ะ
แล้วก็ผ่อนใช้เป็นเดือนเดือนเดือนละห้าพันดีกว่าเป็นหนี้แบงก์อะค่ะ
เป็นหนี้สามีไม่มีดอกเบี้ย ก็ถือว่าสิ่งที่เขายกให้เราเขาอาจจะยกให้ด้วยใจ เราจะยึดตรงนี้เป็นแค่ ใช่ เรามีคุณธรรมพอสมควรค่ะว่าถ้าตราบใดที่เรายัง
ไม่รักเขาเราไม่ควรเอาของเขามาเป็นของเรา ค่ะ ในแต่ละเดือนก็คือเงินเดือนที่เขาจะต้องรับผิดชอบอะค่ะเพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่ได้หย่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ก็เป็นเพราะว่า เอ่อ เขาเนี่ยมาอยู่เมืองไทย
ค่าอินเตอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ค่านู่นค่านี่ที่เขาเปิดไว้อะค่ะ
มันเยอะมากแล้วก็ต้องมานั่งเคลียร์ให้ในแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจะบอกไหมคะว่าจริงๆแล้วสินทรัพย์ทรัพย์สินเนี่ย

มันเป็นเงินที่แน็ตหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน
ไอ้ส่วนเงินของเขามันเป็นเงินสดที่เขาให้
แต่แนทไม่ได้เอามาใช้ค่ะ
ใช่ค่ะ จะได้ใช้หนี้สามีให้หมดไงคะ
ก็เยอะไหมก็เยอะค่ะมันก็มีที่ดินด้วยมีเครื่องเพชรเครื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เยอะที่ที่บางทีแล้วเราเหมือนหมดไปจากตรงนู้นค่อนข้างเยอะ
แล้วเงินที่จะใช้จ่ายในแต่ละครั้งมันก็ยังไม่พออะไรอย่างเงี้ย
จริงเน็ตอยู่ควบคู่กันมาตลอดเพียงแต่ว่าไม่มีใครเห็นแค่นั้นเองกับสายทางธรรมอะค่ะอืมค่ะ
จริงอยากกลับจริง ๆ กลับมาแนทแนทว่าวงการนี้แนทรักอะค่ะแล้วแนทแนททำงานกับมันทุกครั้งเนี่ยแนททำด้วยหัวใจ
อือฮึ ค่ะ กับเรื่องบางทีเรา เข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ชุดอย่างเงี้ยผ้าขาว ก็จะมองว่าเป็นการแบบ สร้างภาพ อืม
จริงการใส่ชุดขาวไปวัดมันก็เป็นแค่พิธีทางศาสนานะคะ
แต่การกระทำแล้วจริงการทำความดีการปฏิบัติธรรมมันทำได้ทุกที่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปใส่ชุดขาวเข้าวัดหรอกค่ะแค่เราทำดีทุกวันเนี่ยวันหนึ่งก็ถือว่าได้ปฏิบัติ
แค่เราไม่คิดร้ายกับใครคิดดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้วค่ะอืม
เขาได้ปฏิบัติแล้วหรือยังอะคะ ถ้าถ้าการที่เขามาพูดแบบนี้แนทก็ไม่ได้ว่านะคะ
แต่เขาได้ลงมือปฏิบัติแล้วจริงๆแล้วหรือยังแล้วได้ได้ได้เข้าถึงทางธรรมแล้วจริงๆแล้วหรือยัง
คือถ้าคนแนทสามารถอยู่ได้ทั้งทั้งสอง part ทั้งทางโลกและทางธรรมอะค่ะ
ถ้าแนทลัดจากทางโลกแล้วไปอยู่ทางธรรมเลยอะแล้วถ้าแนทโกนหัวบวชชีแล้วอยู่
แนทออกมาอีกเพื่อที่จะมาทำงานด้านนี้ค่อยมาว่าแนทดีกว่า
เพราะนี่เน็ตก็ยังเป็นคนที่อยู่ชาวพุทธก็จริง แต่ว่าเน็ตก็ยังต้องใช้ดำรงชีวิตอยู่ในในในทางโลก
ส่วนทางธรรมเนี่ยก็เข้าวัดแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนคืออย่างเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าวัด
แต่ว่าในไอจีหรือในเฟซบุ๊กก็จะไม่เห็นว่าแนทไปใส่ชุดขาวไปทำอะไร
คิดว่าแนทมารับงานเต็มตัวเพียงแต่แนทไม่ได้บอกให้ใครรู้ว่าแนทไปเข้าอะค่ะ
คนจะได้ไม่ต้องเอาทางโลกและทางธรรมมาปะปนกันอะไรเงี้ยก็
แต่ทุกครั้งที่แนทไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเวลามีข่าวเราออกมา
คนก็ต้องด่าเราแนทก็เอาโหสีให้ทุกครั้งนะคะเพราะว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเราได้ปฏิบัติธรรมอยู่เราได้ทำความดี
แต่คนที่เขาไม่รู้เขาก็ว่าเราอยู่อย่างนี้ค่ะนายก็อโหสิให้ทุกครั้งจะได้ไม่ไม่เป็นบาปต่อกัน
ตอนนี้หนุ่มไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าแนทเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปถึงสองเบอร์แล้วอะค่ะ
มันก็เลยทำให้ไม่มีใครเข้ามาติดต่อแนทแล้วก็มันเป็นการ save ตัวเองด้วยค่ะแต่ก่อนหน้านี้เยอะมากค่ะ
ไม่ได้ปิดนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ออกไปเจอคนในสังคมมากกว่า
แต่ก็มีนะคะมีอยู่ตอนที่เป็นข่าวดังก็มีผู้จัดการบอกว่ามีพวกผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีโทรมาขอกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่สาวก็บอกว่าขอชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อยเขาก็บอกว่า ไม่บอกได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางหูไป
แต่จริงที่ถามเพราะอะไรเรากลัวพวกคนแอบอ้าง มาทำให้วงการของเขาเสื่อมอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้อีกอะค่ะ มันยังตอบไม่ได้อะค่ะเพราะตอนนี้เราไม่ได้เจอใครเราทำแต่งานนะ
ค่ะ อือฮึคือเรื่องหย่านี่เราขอให้สามีเป็นคนพร้อมจะหย่ากับเรา ใช่ค่ะ เมื่อไหร่เขารู้สึก ไม่ไหวกับเราแล้วอะค่ะ
เราให้ให้ให้เขาเป็นคนเอ่ยปากที่จะหย่าดีกว่าเพราะที่สามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เราเอ่ยปากขอหย่าตลอดแต่เขาไม่หย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะค่ะ ค่ะ อัพไซด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
คือจริงแล้วแท็กไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ไปจับหน้าอกอะ
จับหน้าอกเราคุณหมอบอกไม่ไม่คอยไม่ยานไม่ต้องทำนมสวยมากธรรมชาติแบบนี้
แล้วคือถ้าเห็นของปลอมกับของจริงเนี่ยมันคนละฟิลคนละอารมณ์นะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกก็ตัดสินใจหมอไม่ทำมั้ง
หรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเราคิดไปคิดมา
เราได้พรีเซนเตอร์ด้วยไงคะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหา
เป็นอุปสรรคในการถ่ายแบบมากกว่าแต่ถ้าดำรงชีวิตในปัจจุบันเนี่ย
เราไม่จำเป็นก็ได้ แต่เวลาถ่ายแบบมันจะลำบาก
เพราะว่าต้องมานั่งขยันโกยมานั่งขยันแบบว่าแบบว่าต้องให้นมมันตั้งหาอะไรมาดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยอะตัดสินใจทำแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาก
เพื่อเพิ่มให้เนินตรงเนี้ยน่าเอ่อเขาเรียกว่าเอิบอิ่มมากขึ้นนะคะ
สามร้อย ดาวอะค่ะสามร้อยดวงก็ประมาณ ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ค่ะ
เพื่อที่จะเติมแค่เนินช่วงนี้เพราะเราเป็นคนมีหน้าอกอยู่แล้วอ่าฮะค่ะ
สิบสี่ มีนานี้ค่ะ ใช่ค่ะ ทำเพื่อที่จะกลับมารับงานแบบเต็มตัว
ซึ่งถ้าอย่างถ้าอย่างที่เราบอกค่ะถ้าวันที่เก้าเนี่ยค่ะ
การไลฟ์สดเต้นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันประสบความสำเร็จแล้ว
กับเราตลอด ตีตลาดเต็นท์รถไหม ก็แนทแนทบอกว่าถ้ารับงานนี้แล้ว ตีตลาด
เจ้าของงานประทับใจเนี่ยเราก็สามารถเดินสายได้เลย
อืม ความเซ็กซี่ของเรา มันจะแบบอย่างบิกินี่ครั้งก่อนแบบบิกิ มันไม่ใช่บิกินี่มันต้องดูคอนเซปต์งาน
แล้วตรงนั้นมันเป็นสถานที่โล่งแจ้งอะค่ะซึ่งมันอาจจะมีคนนอกเข้ามาก็ได้
หรือไม่มีก็ได้แต่เราควรจะเซฟก็คือใส่กางเกงขาสั้น
ไอ้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นใส่เสื้อเหมือนลูกไม้
ซึ่งมันก็จะเป็นเป็นการที่แล้วก็คล้องคอ
ไม่ใช่เป็นบาร์ลูกไม้บางๆเพราะตอนนั้นน่ะเราถ่ายก็จริง
แต่ว่ามันก็อยู่ในสถานที่ส่วนตัวใช่ไหมคะก็มีแค่คนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลขอย่างตอนนั้นเราก็ save ด้วยไม่ใช่ไม่ save เพราะเราต้องคิดแล้วว่าถ้าเปียกน้ำ
หรือถ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มันจะเห็นไหมมันจะบังไหมแล้วถึงเนี้ยถึงได้บอกว่า
จริงมันก็ไม่ได้โป๊นะไอ้เรื่องผ้าเช็ดตัวแต่ทำไมคนไปเซ็นเซอร์ให้มันดูโป๊
แล้วต้องไปเบอร์มันถึงขนาดว่าต้องโป๊แล้วคนบางคนมันก็ไป
เขาเรียกว่าทะเลนตึงตังอะค่ะไปแคปหน้าจอแล้วไปซูมขยายเพื่อที่จะจ้องจับผิดอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามองผ่านๆมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วถ้าในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแนทไม่มองอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าแนทถือว่าเราอะอยู่ในสังคม
แล้วจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นดารานางเอกนางแบบดาวเซ็กซี่ดาวยั่วอะไรทุกคนก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนั้น
มองว่ามันเป็นสัจธรรมไปแล้วค่ะถ้าตัดใดที่เรายังอยู่วงการนี้
เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ แล้วที่สำคัญแนทอยู่ในโลกของแนท
อยู่ในที่ของแน็ตซึ่งแน็ตไม่ได้ไปก้าวไก่ในพื้นที่ส่วนตัวของใคร
แล้วแนทก็มีความสุขกับสิ่งที่แนททำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาชีวิตของเราเอาจุดยืนของเราไปยืนอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่เนี่ย
แนทก็เชื่อว่าเราจะอยู่พื้นที่นี้ลำบาก เพราะว่ามันคือ การที่เราแคร์ทุกๆคนนะคะ ทุกๆสายตา
มีโครงการจะทำอะไรอีกไหมรับงาน

จริงแล้วเราก็วางแผนการการทำธุรกิจอยู่ตลอดค่ะ
เพียงแต่ว่าทางสายครอบครัวแนทญาติแนทเนี่ยมาทางด้านอสังหากับเอ่อเป็นนักขายอะค่ะอือฮึก็ก็
ก็ดูเมื่อมีโอกาสแต่แนทเนี่ยก็ใช้ช่วงเวลาที่เรามีโอกาสเนี่ยก็
ก็เก็บเกี่ยวชีวิตในเรื่องของเอ่อที่ดินสินทรัพย์ที่เราสามารถที่จะหาได้ทำได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
ตอนนี้ยังหรอกค่ะก็แค่มีไม่กี่แปลงเอง
แต่ว่าเราภูมิใจที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรามากกว่าที่ไม่ได้มาจากสามี
ตอนนี้อาชีพหลักของแนทจริงๆคืออะไร ก็คือเนี่ย
ค่ะเดินเป็นนางแบบเป็นนักแสดงเป็นดาราเป็นเอ่อจะว่าเป็นเน็ตไอดอลก็ใช่
เพราะว่ามันก็เขาก็เรียกว่ามันก็อยู่ควบคู่กันใช่ไหมคะ
แล้วก็เอ่อ เดินสายเซ็กซี่โชว์อีเวนต์ตามตามงานต่างๆโชว์ตัวอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณพี่ๆมากนะคะ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง